มาดูเรื่องที่เอ๊ะมันจริงหรือเปล่า
ผีหรือไม่หรือเป็นอะไรกันแน่
ที่ผ่านหน้ากล้องวงจรปิดนะคะ

คนที่เห็นถึงกับร้องไห้เลยเอาดูคลิปค่ะ

เป็นเงาสีเข้มนะสีน้ำตาลเข้มเป็นกลุ่มนี่

และเคลื่อนแบบนี้ค่ะผีหรือเปล่า
เงาปริศนาแบบนี้มันผ่านหน้ากล้องคืนวันพระด้วย
ก็คือคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะตีสองเก้านาที
น้องพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาทำงานกะดึกเขาร้องไห้เลยนะคะ
คือเขาบอกมันแปลกนะไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้ว
บางคนบอกว่าผีหิวหรือเปล่าตอนดึก

อันนี้มันร้านสะดวกซื้อใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าจ้องดีเหมือนเป็นเงาคนเดินเข้ามาในร้านแล้วก็หายไป
ใช่มันลอยขึ้นบนนิดนึงนะ
ขณะเดียวกันมีบางคนคอมเมนต์บอกว่าที่เห็นไม่ใช่ผี
แต่เป็นแมลงแมลงสาบเดินไต่ผ่านหน้ากล้อง
เขาบอกแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ทุกอย่างแล้วค่ะ
แต่ไม่ว่าอย่างไรน้องพนักงานในร้านพากันหลอนไปเรียบร้อย
ปักใจเชื่อว่าเงาที่เห็นเป็นสิ่งลี้ลับพยายามเข้ามาในร้าน
เพราะเขาเห็นตั้งแต่เงาลอยนิ่งอยู่ที่ลานจอดรถ

เขาไม่ได้เห็นเฉพาะตรงนี้เรียบหน้าร้านเท่านั้น
เขาบอกว่าตอนแรกลอยอยู่ที่ลานจอดรถ
แต่พอเห็นเงาขยับทุกคนวิ่งหนีกระเจิง
แต่อย่างน้อยเขาก็บอกว่าก็วางใจผีเข้ามาหลอกถึงในร้านไม่ได้แน่
เพราะในร้านมีพระย้ำว่าเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ
คลิปเมื่อสักครู่นี้เห็นตั้งแต่อยู่ที่ลานจอดรถ

เป็นแมลงสาปไต่ผ่านหน้ากล้องไป

แมงบินหรือเปล่า เอารอการตรวจสอบแล้วกันว่ามาจากอะไรกันแน่นะคะ